ที่เหตุวุ่นวายที่เกิดขึ้นที่หน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะที่จังหวัดนครสวรรค์
คือเรื่องของเรื่องมีผู้ชายคนหนึ่งไปขอนั่งกินข้าวที่หน้าพัก
กินอยู่ดีๆคุณผู้ชมคะโยนกล่องข้าวทิ้งโยนทิ้งไม่พอเอะอะโวยวาย
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เข้าไปค้นตัว ปรากฏว่าเจอทั้งมีด เจอทั้งยาบ้า
และกัญชาด้วยค่ะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์ความวุ่นวายเนี่ยค่ะ
เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปไปดูไปตรวจสอบนะคะ
ที่หน้าทำการพรรคพลังประชารัฐอยู่ในอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
เหตุการณ์เกิดช่วงค่ำเมื่อวานนี้คุณผู้ชมจากวงจรปิดจะเห็นเลยนะคะ
ว่าเนี่ยเป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้าไปจับตัว
นายพงศธรหรือว่านายแบงค์อายุ ยี่สิบแปด ปี
เป็นชาวจังหวัดสิงห์บุรีค่ะไปก่อกวนที่หน้าพัก
ก่อนเรียกตำรวจมาคุมตัวไปที่โรงพักตาคลีไปสอบถามผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐ
นายพรวิสิทธิ์แจ่มใสนะคะก็เล่าให้ฟังว่าในแบงค์เนี่ย
ตอนแรกเนี่ยแบงค์ขับกระบะเข้ามาจอด อืม
จากนั้นทำทีไปนั่งกินข้าวที่หน้าพักซึ่งทุกคนก็เห็นเห็นแล้วปกติ
ก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าเป็นที่สาธารณะไง อา ครับ
พักเดียวเท่านั้นแหละคุณนายแบงค์เอะอะโวยวาย
ทำท่าจะชักอาวุธที่ซ่อนไว้ด้านหลังออกมารปภของพรรคเห็นท่าไม่ดี
ก็เข้าไปชาร์จจับกลุ่มแล้วพอตรวจค้นในตัวเนี่ยนะ
ไปเจออาวุธคุณไปเจอไขควงปลายแหลมแล้วก็ไปเจออ่า
ไขควงเนี่ยเหน็บอยู่ที่เอวเนี่ยยาวสักประมาณฟุตหนึ่งได้ อืม
ไปเจอกัญชาด้วยนะคะไปเจอยาบ้าอยู่ในรถด้วย เออเนี่ยค่ะ โอ้นี่ไงฮะ
ใสนั่นน่ะอ๋อสองเม็ดนั่นไงยาบ้าสีส้มใช่ไหม
แล้วก็มีกัญชาแห้ง เอามาทำไมล่ะเนี่ย ใช่อยู่ในถุงเดียวกัน
นั่นน่ะสิทีนี้ไปสอบสวนในแบงค์นะคะ
เป็นคนเดียวกับคนที่เคยขับรถมาชนป้ายพักนะคะสอบสวนไปสอบสวนมา
คนเดียวกัน ตอนนั้นเหตุการณ์เกิด ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
ตอนนั้นเขาอ้างเหตุผลว่าไม่ชอบพักพลังประชารัฐ
เขามีความฝังใจคุณ ฝังใจเรื่องเงินชดเชยคนว่างงาน
ที่เคยทำเรื่องไปแล้วแต่ไม่ได้ก็เลยเกิดความแค้น
วันนั้น ยี่สิบเอ็ด มีนาก็เลยขับรถไปชนป้ายพักซะเลย เออ เอา
นะคะแต่ว่าเหตุการณ์ผ่านมาแล้วครั้งนี้ก็มาล่าสุดก่อเหตุอีกนะคะ
เอาละตำรวจแจ้งข้อหาพยายามบุกรุกพกพาอาวุธและมีสารเสพติดไว้ในครอบครอง
นำตัวไปสงบสติอารมณ์ในห้องขังต่อไปค่ะ โอ้ระวังนะฮะ
คือคุณจะไปนั่งกินข้าวตรงไหนมันก็เป็น ได้แหละ
เป็นสิทธิ์ของเราดูในเป็นที่ที่มันไม่เดือดร้อนใคร
แต่ว่าไปทำท่าทีแปลกแบบนี้เขาก็ต้องตรวจสอบนะครับในขณะค่ะ